ที่นครราชศรีมาเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็แห่ไปไหว้เต่าสีทอง
เต่าตัวนี้น่าให้โชคให้ลาบคุณผู้ชม
ไปกันเลยนะไปให้ถึงที่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่สิบห้า
บ้านตลาดเจียบตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานี่จ้า ค่ะ
คุณก็จะเจอเต่าสีทองไม่ใช่เต่าทองที่เป็นแมลง
ไม่ใช่แมลงเต่าทอง ไม่ใช่เลยแต่เป็นเต่าตัวเป็นสีทองนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็แห่มาหามันนี่แหละเพราะว่าจะมาขอโชคลาภ
ก่อนที่จะมีการออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้งวดที่แล้วเนี่ยก็มีชาวบ้านเขาแวะมาหาเจ้าเต่าสีทอง
แล้วก็ขอโชคขอลาบปรากฏว่าได้โชคได้ลาบกันทั่วหน้า
รอบนี้ก็เลยมากันหลั่งไหลมากมายคึกคักกว่าเดิมนะคะ
เจ้าของบ้านนี้ก็คือนางปรานอมพาณิชเจริญค่ะ
เล่าให้ฟังว่าไปได้เจ้าเต่าสีทองนี้มายังไง
ก็คือระหว่างที่เธอเดินทางกลับบ้านขับรถผ่านไปในตำบลนิคมอำเภอพิมายตอนกลางคืน
ขับไปอยู่เอ๊ะเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่ม
อยู่หน้ารถก็เลยจอดดูลงไปพบว่ามีเต่าสีทอง
ตัวนี้แหละค่ะหนักประมาณ สองจุดหก กิโลกรัม
เห็นว่ามันแปลกแล้วมันก็แหมเดินตัดหน้ารถพอดีนะ
ก็เลยเก็บมาไว้ที่บ้านนะคะพอเพื่อนบ้านทราบข่าวก็แวะเวียนมาชม
แวะเวียนมาดูสัตว์แปลกดูกระดองมันแบบสีทองแล้วมีแตกลายงาด้วยอะ ครับ
อย่างนี้น่าดูอยู่เหมือนกันนะน่าเพ่งอยู่นะคะ
แต่ที่ชาวบ้านมาแบบนี้ไม่ได้มาธรรมดาเขามาทำอะไรกับเต่านี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองเลย
ค่ะ วางไหม รอบพระราชรอบเนี่ย โอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ใช่อยู่แต่ว่ามัน
รู้แล้วรู้แล้ว ทำแบบนี้ใช่เลย จะตัดชุดให้เต่า ทำอะไร ยังไง อ๋อมันมีสายวัดมาวัดรอบเอว วัดรอบเอวมันใช่ไหม มันไม่ได้สามสี่ยี่สี่สามห้ามันตัดยาก
รอบเอวสิบเจ็ด สิบแปด คิดแบบนี้ดีกว่าใช่ไหม คิดว่าจะไปตัดชงตัดชุดให้เต่ามันสบายใจกว่าเยอะ สบายใจ
บายใจ นะ นะ ก็
ใช่ไหมล่ะ ได้ไหม